พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ

ฝ่ายค้านทั้งหมดเจ็ดร่าง

ในการพิจารณากันมาสองวันนี้เนี่ย

สรุปเจตนารมณ์

ที่คุยกันมาทั้งหมดสองวันเนี่ย

จะต้องสรุปความคิดเห็นและเจตนารมณ์
ส่วนตัวเนื้อหาสาระของร่างนั้นเนี่ย

ในส่วนที่ยังติดใจและเข้าใจไม่ตรงกันอยู่

ดำเนินการและสรุปไปตามนี้นะครับ

ผมเชื่อว่าประชาชนก็จะเข้าใจผิด
สภาเราก็จะด้อยถูกด้อยค่า

ทำไมไม่ช่วยกันรักษารัฐธรรมนูลไว้

ผ่านไปยังท่านสมาชิกอย่างนี้ครับว่า

ทำไมคนฉีกรัฐธรรมนูลฉีกบ่อย

ถ้าเขาร่างรัฐมนูลเสร็จแล้วอย่างเช่นปีสี่สิบนี่

ถ้าท่านไม่ฉีกมันก็ไม่มีการแก้

ผมนี่เบื่อจริงๆนะแก้รัฐธรรมนูญพูด

แต่ไม่แก้มันก็ไม่ได้เพราะมันมีคนมาฉีก

มาเขียนให้ยอมรับกันครั้งเดียวมันก็จบ

เอาพักพวกตัวเองมาเขียนก็ไม่ยอมรับกัน

ยึดอำนาจทำไมปฏิวัติกันทำไมบ่อยครั้งอะ นี่ประเด็นที่หนึ่ง แล้วก็พูดกันมากต้องทำความเข้าใจกันให้ตรงเลยว่าการแก้รัฐธรรมนูญการเขียนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน
ถูกต้องในทางทฤษฎีสากลเป็นอย่างนั้น
คำวินิจฉัยสารรัฐมนุนก็เป็นอย่างนั้น

ทั้งทั้งนี้เวลาถามบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะสงบแล้ว

ทำไมไม่ถามประชาชนก่อนว่าเขาจะให้เขียนไหม

ตั้งสิบหกล้านเสียงนี่พูดกันเยอะ

ท่านต้องทบทวนสิว่า

มันมีสัญญาประชาคมเล็ก

ว่ายังไงรับไปก่อนแล้วแก้ทีหลัง

ท่านพลเอกประยุทธ์นี่ ไปบอกชาวบ้านมารับไปก่อน
มีปัญหาก็แก้ทีหลัง วันนั้นชาวบ้านอยากเลือกตั้ง
เขาก็ลงมติให้ลงประชามติให้ผ่านผ่านผ่านผ่าน
พวกผมพอลงสมัครรับเลือกตั้งพวกผมก็เอาเป็นนโยบายทุกพรรคนะ
เป็นนโยบายเข้ามาจะแก้ นี่มันไม่ใช่ว่าคิดจะแก้กันวันนี้
มันมีที่มาที่มามันก็คือสัญญาประชาคมแหละ
เพราะฉะนั้นไอ้ประชามติวันนั้นนอกจากประชามติในบรรยากาศมาตรา สี่สิบสี่
มาตรากฎอัยการศึกแล้วโลกเขาไม่ยอมรับไม่พอ
แต่มันมีการทำประชามติด้วยออปชั่นว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง
แล้วรัฐบาลคนนั้นคนนี้ก็รู้ด้วยจำนวนด้วย
ถึงได้ประกาศไว้เป็นนโยบายเร่งด่วนข้อสิบสอง
ต้องแก้รัฐธรรมนูญไง นี่ไงครับคือที่มาของการแก้ รัฐธรรมนูญ
แล้วก็ขอให้จบกันทีถ้ามันเสร็จฉบับนี้เนี่ย
ภาวนาเถอะครับ อย่าได้มีการแก้อีกเลย
เมื่อจำเป็นต้องแก้ไม่ใช่เพราะเหตุฉะนั้นด้วย
แต่เมื่อใช้มาแล้วนี่ท่านประธานครับ
เมื่อใช้มาแล้วเราก็พบว่ามันเป็นปัญหา
มันเป็นปัญหา หนึ่งไม่ยอมรับกัน

เพราะฉะนั้นปัญหาก็เกิดต่างชาติก็ไม่ยอมรับ
เขารู้ว่ารัฐมนูลฉบับนี้ใช้ไปไม่นานก็มีปัญหากัน
ผู้นำประเทศมาจากรัฐมนูญฉบับนี้ก็เป็นผู้นำที่มีปมด้อย
แล้วปัญหาก็มาจริงๆอะหลายปีมานี่สองสามปีมานี่
จนวันนี้เนี่ยไปดูที่หน้าสภา คืออะไร
ก็คือผลพวงจากการไม่ยอมรับรัฐธรรมนูล

เอาละเมื่อจะแก้แก้อย่างไร
ผมต้องคงต้องพูดถึงเจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทย

เรามีความเห็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
รัฐธรรมนูลที่เราทำกันมาไม่รู้กี่ฉบับเนี่ย
แล้วแม้จะทำไปข้างหน้าก็ตามประสบการณ์มันบอกว่า
รัฐธรรมนูลเราลองผิดลองถูกมาไม่รู้กี่ฉบับกี่สูตร
แต่เราพบและตกผลึกว่า
เพื่อไทยตกผลึกพรรคฝ่ายค้านตกผลึกว่า รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดคือ
รัฐธรรมนูลที่ประชาชนยอมรับ
คุณจะดีเลิศเลอ perfect ถ้าประชาชนไม่ยอมรับมันก็มีปัญหากัน
แต่ถ้ายอมรับกันโอเครัฐธรรมนูญฉบับนั้นไปได้
ยกเว้นป้องกันไอ้พวกที่จะลากรถถังมานะ
พวกนั้นไม่ได้ถามว่าใครยอมรับไม่ยอมรับ รถจะมาก็มาก็ป้องกันพวกนั้นแหละ
ทำไมทำอย่างไรถึงประชาชนจะยอมรับ นี่มาคิดกัน
ก็คิดได้อย่างนี้ครับผลึกของเราที่ตกชัดเจนพรรคเพื่อไทยแล้วก็ฝ่ายค้านว่า
ต้องให้ประชาชนมาเขียน
เราก็ออกแบบออกมาว่าประชาชนมาเขียนดีที่สุดก็ไม่มีอะไรจะเกินรูปแบบสสร.
แต่ก่อนจะถึงตรงนี้ก็ยืนยันว่าเพื่อไทยและฝ่ายค้านนี่
คิดเรื่องนี้มานานมาตลอด ก็จึงหาความชอบธรรม
พยายามจะทำให้มันเกิดความชอบทำและยอมรับกันแต่เบื้องต้นเช่น
เราจะเขียนอะไรจะร่างอะไรจะแก้อะไรเนี่ย
ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาศึกษาซะ เอาสวมาเอาสสมาเอานักวิชาการมา
ก็เกิดคณะกรรมการวิสามัญศึกษาและแก้ไขรัฐธรรมนูล
ก็พวกเรานี่แหละพรรคนี้แหละครับเป็นคนยื่นก่อน
เพื่อนก็ยื่นประกบก็ได้เกิดการบริการชุดนั้น
เราก็เชื่อว่าค่อยเดินมาอย่างนี้เพื่อนจะยอมรับสังคมจะยอมรับ

กรรมธิการชุดนั้นก็สรุปเบ็ดเสร็จ ศึกษากันอยู่นานครับ
ก็สรุปออกมา เราก็เอาเนื้อหาจากกรรมาธิการชุดนั้นมาเขียน
เพราะน่าจะได้รับการยอมรับเป็นเบื้องต้นเป็นปฐมเหตุ
เขียนเสร็จเราก็ยื่น ยื่นอย่างไรครับ
เราก็ยื่นโดยตั้งสสรสองห้าหกตั้งสสร.
วันนั้นต้องเรียนตามตรงจนถึงวันนี้ พรรคเพื่อไทยและ พวกยังมั่นใจและยังเชื่อว่า
การแก้รัฐมนูลที่ดีที่สุดคือให้ประชาชนมาเขียน
ไอ้ที่ถกกันมาสองสามวันรายมาตราสิบสามมาตรานี่สิบสามร่างนี่
มันไม่ใช่เรื่องที่เราเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นที่สุดคือ
ต้องแก้สองห้าหกตั้งสสรให้ประชาชนมาเขียน
เอ้า แล้วไปยื่นรายมาตราเข้ามาทำไมอะ
ก็จะตอบซะเลยครับว่ามันมีสองเหตุ เหตุที่หนึ่ง
เรายื่นแก้ทั้งฉบับตั้งสสรนี่ เรียนตามตรงเลย
ผมเชื่อว่าจะโดนอีกฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหาทางล้มของเราแน่
เพราะฉะนั้นเราก็หางทางสำรองไว้ก็คือเอารายมาตราสำรองไว้
เผื่อไอ้ทั้งฉบับมันล้มก็เอารายมาตราจะได้หยิบขึ้นมาบ้าง
เราเล่นปลอดภัยที่สุดของเราอะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ไม่ผิดเลย เราก็ยื่นปีหกสามยื่นไปยื่นมายื่นไปยื่นมายื่นไปยื่นมาก็
รายมาตราเราโดนล้มก่อน ไอ้ทั้งฉบับทั้งร่างไอ้สสรก็เข้ามาเข้ามาจนถึงวาระที่สอง
พอมาถึงวาระสามก็ล้ม พวกเรานี่ประวัติศาสตร์ไม่นาน
แล้วเหตุผลหนึ่งซึ่งเราต้องยื่นรายมาตราเข้ามาก็คือ แม้บุญมีได้เกิดสสรขึ้นจริงๆ
เราก็เชื่อว่าสสรนี่จะต้องได้มีการเขียนเรื่องนี้นาน ปีครึ่งถึงสองปีเป็นอย่างน้อยกว่าจะจบ
แต่เวลาที่สสรทำงานและกำลังเขียนอยู่นั่นน่ะ ปีกว่าหรือสองปีที่ยังเขียนไม่จบนี่
อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย นี่เราต้องคิดปัญหาเฉพาะหน้าต้องแก้
สองปีนี้เกิดแน่คือการเลือกตั้งครับท่านประธานครับ เราเชื่อว่าก่อนสสรจะเขียนจบนี่
กรณีถ้ามีสอสรนะครับ จะมีการเลือกตั้งใหม่แน่
นอกเหนือจากการเลือกตั้งแล้วนี่อะไรไม่รู้จะเกิดขึ้นซึ่งนอกเหนือความคาดหมาย
แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรเกิดเดี๋ยวผมจะบอก การเลือกตั้งแม้วันนี้ยังไม่เกิด
แต่เชื่อว่าเกิดก่อนสสรจะเขียนจบ แล้วถ้าเลือกตั้งตามกฎหมายเดิมมาแบบเดิม
แล้วยังมาตราสองเจ็ดสองยังเหลืออยู่เหมือนเดิม เราก็จะกลับเข้าสู่วงจรอุบาทเหมือนเพื่อนสว
ที่บอกถึงนั่นแหละมาแน่เพราะฉะนั้นในระหว่างที่สสรยังร่างไม่จบ
เราจะทำอะไรที่จะเป็นการปิดหนทางที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นและให้การเมืองที่กำลังจะเลือกตั้งเข้ามาระหว่างนี้
ให้เกิดการยอมรับกันมากประเทศเดินได้ ก็มาคัดเอาสิว่าอันไหนที่เราควรแก้ก่อนที่สสเราจะเขียนจบ
หนึ่งระบบเลือกตั้ง จำเป็นเลยต้องเขียนต้องแก้ก่อน
สองไอ้ที่เป็นประเด็นกัน มีปัญหากันมาก สองเจ็ดสองอำนาจสว
เขาไม่รังเกียจเดียดฉันท่านหรอก แต่ท่านเชื่อไหมว่าเขาเชื่อว่า
มาตรานี้คือมาตราสืบทอดอำนาจเขียนไว้เพื่อสืบทอดอำนาจให้กับผู้นำคนปัจจุบัน
เมื่อเชื่ออย่างนั้นแล้วเหตุการณ์มันจึงเกิด ประท้วงกันมาปีสองปีนี่จนวันนี้
วันนี้ก็ยังมาเรื่องนี้แหละ เพราะนั้นจำเป็นต้องแก้สองเจ็ดสองเพื่อถอดชนวนไม่ให้สังคมไทยมันลุกเป็นไฟ
นั่นคือเหตุผลที่บอกว่าเราแม้เราจะยึดมั่นในหลักร่างโดยประชาชน
แต่จำเป็นต้องร่างรายมาตราแนบเข้ามาด้วยด้วยเหตุผลสองประการ
แล้วก็แนบมาจริงๆแล้วก็ตกไปจริงๆตกหมด
พอตกหมดเอาละ เราก็ไม่ละความพยายามท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะไฟมันกำลังจะลุกขึ้นมาอีก แล้วบ้านเมืองกำลังจะเดินเข้าสู่การเลือกตั้ง
ไม่อย่างช้าก็สองปีแหละ อย่างเร็วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเกิด
มันวางแผนอะไรไม่ได้ประเทศไทยเราเนี่ย วันนี้จึงเกิดการเสนอเข้ามาใหม่
การเสนอเข้ามาใหม่เราก็คิดอย่างนี้แหละครับท่านประธานครับ
คือ พรรคเพื่อไทย ยืนเหมือนเดิมมาตลอด
วันนี้ยังยึดมั่นว่าต้องประชาชนมาร่าง เราก็จึงเสนอสองห้าหกเข้ามาอีก
เสนอเข้ามาอีกเอาเสนอทำไมก็ศาลบอกว่า ศาลวินิจฉัยว่าถ้าจะแก้ทั้งฉบับ
ต้องมีการถามประชาชนก็นี่แหละ ยื่นเข้ามาเพื่อให้มันเป็นต้นเรื่อง
เป็นสารตั้งต้นนำไปสู่การทำประชามติ
เราหวังอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
พอเสนอเข้ามาปั๊บท่านประธานท่านก็วินิจฉัย
อันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานไม่มีใครติดใจท่านนะฮะ
ท่านก็วินิจฉัยอย่างนั้น ก็วินิจฉัยเสร็จก็ จำเป็นต้องพักไว้
วันนี้หัวจิตหัวใจของเพื่อไทยนี่ ยังคาดหวังกับฉบับนั้นมากที่สุด
ฝากความหวังไว้กับฉบับนั้นท่านประธานครับ แต่ไอ้สี่ฉบับสี่ร่างที่เรากำลังจะพูด
เสนอวันนี้และทำความวันนี้ ก็ไม่ใช่ไม่หวัง
แต่นี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เราจะต้องทำซึ่งรายละเอียด
เดี๋ยวผมจะพูดคุยต่อไปอีก แล้วก็มาสู่คำถามว่าแก้เพื่อใคร
สี่ร่างที่เราคาอยู่สภา บวกกับหนึ่งร่างที่คาฉบับสสรที่คาการพิจารณาของท่านประธานอยู่เนี่ย
เราทำเพื่อใคร วันนี้พูดกันมากสองวันนี้พูดกันมาก
ทำเพื่อสอสอทำเพื่ออำนาจของตัวเอง ประชาชนได้อะไร
ท่านครับ นั่งอยู่นี่นี่หนึ่งเขาเรียกว่าวุฒิสมาชิก
คือมีคนมีวุฒิภาวะ สองหนึ่งคือสส.
มีความรู้ความสามารถประชาชนถึงได้เลือกเข้ามา
ผมไม่เชื่อว่าท่านจะคิดไม่ได้นะว่ามันโยงไปถึงประชาชนยังไง
ผมเชื่อว่าท่านคิดได้ ว่าแก้มันนี้มันได้ทั้งทางตรงกับประชาชนและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อมจุดหมายปลายทางคือประชาชน
แต่เราแกล้งกันอะ แกล้งไปแกล้งมาท่านไม่รู้นะว่ากำลังด้อยค่าสภา
กำลังด้อยค่าพวกเราเองว่าแก้กันเข้าตัวเองทั้งหมดเลยอะ
ท่านประธานที่เคารพครับเพื่อกันข้อกล่าวหาข้อนี้
เพื่อไทยและพักร่วมฝ่ายค้านก็เขียนออกมาซะให้ชัด
คือส่วนที่ทำให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านโดยตรงเลยนี่
มีเอาโดยตรงก่อนนะเดี๋ยวโดยอ้อมค่อยบอก
แก้เพื่อใครตัวนี้จะได้คำตอบแล้ว วันนี้เราเห็นว่าพี่น้องประชาชนกำลังเผชิญเหตุ
สำคัญเฉพาะหน้าอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก
ปีหนึ่งจนมาถึงวันนี้ที่หน้าสภานี่ ก็มีการปะทะกันเนี่ย
ประท้วงกันจับกลุ่มคุมขังกันเยอะ
ก็มีปัญหาเกิดขึ้น แล้วจากนี้เป็นต้นไปก็ยังจะเชื่อนี่
วันพรุ่งนี้มาลืนนี้ก็ขู่กันอยู่นี่เดี๋ยวจะจับดะจะจับแหลก
เพราะฉะนั้นสิทธิของประชาชนสิทธิของพลเมืองสิทธิของลูกหลาน
ความปลอดภัยของเด็กอยู่ในวัยเรียนซึ่งเขาออกมาผิดถูก
ก็กระบวนการยุติธรรมต้องคุ้มครองเขา แต่จับแล้วอยากปล่อยก็ปล่อย
อยากให้ประกันก็ไม่ให้ประกันนี่ นี่คือปัญหาเฉพาะหน้ามาก่อน
เราเลยต้องแก้คราวนี้บรรจุเข้ามาเลยว่าต้องเพิ่มหมวดสิทธิเสรีภาพ
การประกันตัวการคุ้มครองโดยกระบวนการยุติธรรมต้องได้รับ
นี่ปัญหาเฉพาะหน้าเราต้องทำก่อนรอสอสรไม่ได้
ไม่รู้เด็กมันจะเสียอนาคตไปกี่เท่าไหร่ นี่เรื่องที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นหมวดสิทธิเสรีภาพนี่เราเอาเข้ามาเยอะ
ประชาชนได้เต็มๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเห็นเลย
อีกอันหนึ่งวันนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาโควิดพูดกันมาก
โควิดมานี่คืออะไรครับปัญหาสุขภาพ
สุขภาพชาวบ้านคืออะไรครับต้องมีเงินรักษา
ถ้าไม่มีเงินรักษาต้องอะไรครับบัตรทอง
วันนี้เราก็เสนอเข้ามาว่า วันนี้นี่
รัฐต้องให้หลักประกันกับพี่น้องประชาชน ในเรื่องของบัตรประกันสุขภาพ
ระบบประกันสุขภาพพูดง่ายว่า
คุณอย่ามาตัดงบบัตรทองคุณอย่ามาทำอะไรกับบัตรทอง
คุณต้องส่งสมคุ้มกัน นี่เราก็เสนอเข้ามาแก้
นี่คือพี่น้องประชาชนได้เต็มเต็ม เราอีกหลายเรื่องต้องชมเพื่อนสมาชิกพรรค
ร่วมรัฐบาลนะครับ รายได้พื้นฐานของพี่น้องประชาชนนี่
จะเป็นจะตายเรื่องปากท้องนี่เรื่องอย่างนี้ถ้ามันผ่านสภา
บรรจุเข้าไปในรัฐธรรมนูญว่าพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ได้รับรายได้พื้นฐาน
อย่างนี้นี่คุ้มครองเต็มๆได้แล้ว แล้วนี่คือทางตรง ยกตัวอย่างสั้นๆ
แล้วทางอ้อม ทางอ้อมวันนี้นี่ถ้าเราแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตย
มันเข้มแข็งไล่รัฐบาลที่ดี ประชาต่างชาติยอมรับ
เครดิตประเทศเกิดขึ้นทำมาค้าขายได้แก้ปัญหาได้
อย่างนี้มันก็ไปถึงประชาชนทั้งนั้นแหละครับ พูดกันมากเรื่อง วันนี้มีปัญหาโควิด
บ้านเมืองจะเป็นแต่ตายเพราะโควิด ทำไมยังมาแก้รัฐธรรมนูญกันอยู่
เราทิ้งประชาชนหรือเปล่า เรื่องนี้เราก็แกล้งโง่กันหรือเปล่า
ท่านประธานครับผมต้องถามเพื่อนสมาชิกว่า ผมเชื่อว่าท่านรู้นะ
รู้ยังไงครับ ประเทศนี้แบ่งระบบการบริหารประเทศออกเป็นสามอำนาจ
นิติบัญญัติบริหารตุลาการ
เรื่องแก้ปัญหาประเทศปากท้องพี่น้องประชาชนโควิดรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและครม.ทั้งคณะ
จัดการไปสิ เป็นหน้าที่ท่านซัดเต็มที่
บ้านเมืองมันก็ต้องเดินเรื่องนิติบัญญัติก็ต้องเดินควบคู่กันไป

ส่วนตุลาการท่านผู้พิพากษาท่านก็ตัดสินคดีให้ดีไป
บ้านเมืองมันเดินด้วยสามหลัก
แต่ก็ใช่ว่าเราจะละเลยนะท่านประธานครับ
เรื่องโควิดนี่แม้เราจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะ
เราจ้ำจี้จำชัยเราจี้เรากระตุกเราเตือน เราคาดโทษ
เรื่องโควิด วัคซีนต้องมาวัคซีนต้องมา
มันต้องทั่วมันต้องถึงเตียงต้องมี
เราพูดเรื่องนี้กันจนจนเกิดอะไรรู้ไหมครับ

เราก็รำคาญว่ารัฐบาลเนี่ย ไปขัดขวางอะไรเขามาก
นี่เราไม่ได้ทิ้งหน้าที่เรื่อง ปัญหาประชาชน

แต่งานนิติบัญญัติมันต้องเดิน
ถ้าแบบนี้ถ้าท่านคิดแบบนั้นก็หมายความว่ามีสมองซีกเดียวดิ
สมองเราก็ต้องมีสองสามซี่ก็ว่าไป

ซีกหนึ่งก็คิดเรื่องนิติบัญญัติ
ซีกหนึ่งเราก็คิดเรื่อง lumpy skin ไป
สัปดาห์ที่แล้วพฤหัสทั้งพฤหัส
เราก็หยิบยกกับปัญหาชาวบ้านมา lumpy skin โรควัวระบาด

ท่านสวก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ

หลายวันท่านก็เอาปัญหาชาวบ้านมาพูดคุยกัน นี่

แต่วันนี้ปีนึงนี่

ผมว่าไม่เห็นไปเบียดบังเอาเวลาที่ต้องไปแก้โควิดเลย

แล้วพักเพื่อไทยและเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านที่เสนอเข้ามาเนี่ย

มีเรื่องอะไรบ้างที่เรา จะต้องชี้แจงถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของเรา
เรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันมีข้อหนึ่ง

ต่อไปนี้นี่วงจรอุบาท

ห้ามองค์กรหรือแม้แต่ศาล

และการต่อต้านเป็นสิทธิอันชอบธรรม

เป็นโทษที่ไม่จำกัดอายุความ

แล้วเพื่อที่จะทำให้ประชาธิปไตยมัน

แต่ในปัญหาเฉพาะหน้าที่เราแก้รายมาตรานี่
ในขณะที่เรารอฉบับสสรของเรานี่

เราก็จะทำให้ประชาธิปไตยมันเข้มแข็ง

ศัตรูของประชาธิปไตยก็คือเผด็จการ
การคือใครไม่บอก ก็คืออำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน ด่านแรกที่สุด การทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็ง

ถ้าจะป้องกันเผด็จการแบ่งไว้สามด่าน

ประตูที่เขาจะเข้าด่านแรก

ของ ประชาธิปไตยและระบบบริหารประเทศก็คือ

เป็นประตูให้คนเข้ามาสู่การเมือง

สส สวหรือมาในฐานะ

เพราะฉะนั้นต้องจัดการกับการเลือกตั้งก่อน

แก้ไข ระบบ

พอถึงตรงนี้ปั๊บก็มีข้อคอลหาม

ทำไมต้องแก้เป็นบัตรสองใบ

ก็ใช่สิเพื่อไทยก็เคยยิ่งใหญ่กับบัตรสองใบ

ผมจะพูดตรงนี้อย่าหาว่าผมไปโอ้อวดนะ

ใบปฏิฤทธิ์มีเขตมณฑลจังหวัด
สองใบปฏิริษีเขตจังหวัดมีมาหมดจนถึงใบเดียวสุดท้าย
ล่าสุดนี่ แล้วถามว่าพวกเราแพ้ไหม เพราะนั้นเราไม่แพ้นะครับ
ครั้งล่าสุดที่ใบเดียวเราก็ชนะนะ ใบเดียวเราก็ชนะนะ
มีเพื่อนสมาชิกอุตส่าห์ไล่เรียงคะแนนให้ด้วยซ้ำไปแล้วจะพูดให้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ
ใบเดียวเราได้ที่หนึ่ง และส่งสองร้อยห้าสิบเขตด้วย
เราไม่ส่งอีกตั้งร้อยเขตนะ ถ้าเราส่งเต็มสามร้อยห้าสิบเขต
เอาซะว่าสักเขตละ สองหมื่นคะแนนน่ะ เราได้มาอีกเท่าไหร่
เราจะได้สสมาอีกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนี่เขตเดียวเราก็เชื่อว่าเราชนะ
แต่ทำไมต้องเสนอล่ะ ทำไมเอาสองเขตอะ
เพราะเราเชื่อว่าเรามั่นใจว่าระบบเลือกตั้งที่ดีที่สุดก็คือ
ได้ใช้มาแล้วประชาชนยอมรับ และประชาชนเข้าใจ
แล้วก็ขอสำคัญที่สุดมันเห็นพัฒนาการทางการเมืองมาชัดเจน
อ้าว แล้ว พรรคประชาประชารัฐล่ะ
ทำไมเขาแก้ก็ไม่รู้ ก็รู้แต่ว่าพวกผมก็อยู่ของผมอย่างนี้แหละ
ยืนอย่างนี้แหละแต่อยู่ๆวันๆก็วันหนึ่งก็พรรคพลังประชารัฐ
ก็มาแก้ตรงกับพวกผม เอาแสดงว่าพรรคพลังประชารัฐ
ก็หวังที่จะได้คะแนนเยอะสิ เยอะก็เยอะ ถ้าเป็นกติกาเรายอมรับ
กติกาที่เรายอมรับใครชนะเรายินดีด้วย
แต่ถ้าเป็นกติกาที่เราไม่ยอมรับใครชนะเราก็ติดใจ
ท่านประธานครับ พูดกันมาสองวันเราหลงทางหรือเปล่า
เราหลงทางว่า กติกาพรรคสองใบนี่หรือใบเดียวนี่
มันจะทำให้พรรคนั้นใหญ่พรรคนี้เล็กพรรคเล็กศูนย์พัน
ผมว่าหลงทางนะ เพื่อไทยเชื่อยังไงครับ
ผมเชื่อยังไงครับ พรรคไหนจะใหญ่ จะได้ที่นั่งเยอะ
จะครองตำแหน่งที่นั่งมาก ผมว่าอยู่ที่ศรัทธาของประชาชน
อยู่ที่นโยบายอยู่ที่ผลการบริหารประเทศ
อยู่ที่การไปคลุกคลีตีโมงกับชาวบ้านรู้ปัญหาชาวบ้าน
มาเขียนเขียนแล้วมันตรงใจเขาตรงใจเขาแล้วมาเลือก
เลือกแล้วมาปฏิบัติให้มันได้จริงประชาชนเลือก
ผมยังเชื่อว่าศรัทธาประชาชนจะเป็นตัวกำหนดให้พรรคการเมืองใหญ่
เล็ก ส่วนระบบเลือกตั้งเป็นส่วนประกอบ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดอะไรมากขนาดนั้น แต่ที่เราต้องเสนอระบบนี้
ไม่มีอื่นไกลเลย หนึ่ง เราอยากได้ระบบเลือกตั้งที่
ใช้มาแล้วในประเทศลองมาแล้วทุกแบบ
เป็นที่ยอมรับกันมากที่สุด ถ้าระบบไม่ได้รับการยอมรับ
มันก็จะมีปัญหาอีก ส่วนวิธีนับคะแนน
ซึ่งวันนี้ต้องต้องขอชื่นชมนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิก
เกือบทุกพรรค เกือบทุกร่าง เสนอมาตรงกันว่า
ขอเป็นบัตรสองใบ นี่ก็แสดงว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ว่าเราคิดตรงกันแล้ว แม้จะมีพรรคเล็กก็มีนะ
พักใหญ่ก็มีนะ ก็เสนอเข้ามาตรงกันส่วนรายละเอียดการนับคะแนน
อย่างไรนั้นเนี่ย จะนับแบบฝรั่งเศสหรือจะนับแบบอื่นเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นรายละเอียดไปแก้ในชั้นกรรมาธิการได้
ขอเรารับหลักการว่าเป็นบัตรสองใบไปก่อน
ผมยังยืนยันว่าวิธีนับ ซึ่งประชาธิปัตย์เขาบอกว่า
วิธีนับคะแนนนั้นเอาไปไว้ในกฎหมายลูกกฎหมายเลือกตั้งโอเค
แต่แม้เราเขียนอย่างนี้ก็เอาไปไว้ในชั้นกรรมาธิการแก้กันได้
เรื่องเกณฑ์ขั้นต่ำก็บทหนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็ไปแก้กันได้ ขอแต่ว่าหลักการนี้ไปก่อน
นี่คือเรื่องแรกเรื่องของเรื่องของระบบเลือกตั้ง
เรื่องต่อมาเรื่องอำนาจสวอันนี้ก็ติดใจกันเยอะ
ท่านประธานที่เคารพครับ เราเสนอแก้สองเจ็ดสองนี่
ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านก็จะเข้าใจพวกเราผิดเป็นส่วนใหญ่
ว่าเราไปจงเกลียดจงชังท่าน ไปรังเกียจว่าท่านเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
รังเกียจว่าท่านนี่เป็นสมุนประเด็จการบ้าง
แล้วท่านก็น้อยเนื้อต่ำใจแล้วแต่ผมเห็นใจนะ
ก็สงสารท่านจับจิตจับใจแหละพูดก็พูดครับ
ขอเราท่านได้เข้าใจพวกผมใหม่ ท่านฟังนะ
ฟังแรกๆท่านจะเข้าใจว่าพวกผมเนี่ยปากหวานนะ
ทำเรื่องนี้เพื่อท่านนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเพื่อท่าน
ท่านสมาชิกวุฒิสภานี่ท่านอยู่ตรงนี้เนี่ย
มีเกียรติยศ มีเกียรติประวัติอันดีมาทุกท่าน
ไม่มีใครเป็นผู้ร้ายหรืออะไรหรอก ท่านมีเกียรติยศเกียรติภูมิ
แล้วท่านก็รับใช้บ้านเมืองมาหลายท่าน ทุกท่านนะรับใช้บ้านเมืองมาดีงามมาตลอด
มีเกียรติยศมาตลอดผมก็เคารพทุกท่าน
แต่ท่านจะยอมรับความจริงไหมว่า เกียรติยศของท่าน มาถูกหลู่

พี่ๆผมหลายท่านนายพล พี่ๆหลายท่านเป็นอธิบดี
หลายท่านเป็นอดีตสวมาได้รับเลือกตั้ง
หลายท่านนี่ไปทรงลงสมัครมาก่อนด้วยนะ
เคยเป็นสวผ่านการเลือกตั้งมาท่านมีเกียรติยศมา
ผมเคารพ แต่ท่านต้องยอมรับความจริงว่า
ท่านมาถูกลบหลู่เกียรติตอนมาเป็นสวเนี่ย
ทำไมบอกอย่างนั้นครับ นี่ผมจะพูดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ
ลูกชายผมเขามีเพื่อน เดินไปด้วยกันกับลูกสวนะ
ลูกชายผมก็แนะนำตัวว่าผมลูกสสสุทิน
เพื่อนเขาซึ่งเป็นลูกท่านสวนี่บอก เขาไม่แนะนำตัวหรอก
อ้าวเลือกผมบอกทำไมอะ ไม่ ไม่แนะนำตัวว่าพ่อเป็นสว
ไม่เป็นลูกสว ท่านก็ไปคิดเองอะ
สังคมมันเป็นยังไงแล้วก็ไปต่างประเทศ
เขาก็บอกว่าจะแจกนามบัตรยังไม่อยากแจกเลยว่าเป็นสวเมืองไทยนี่
นี่ท่านไม่ได้ผิดนะ ผมเห็นใจท่านต่างหาก
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขียนมาให้ท่านเป็นอย่างนี้ แต่รัฐธรรมนูญฉบับก่อนก็มีสวเหมือนกัน
ในสมัยผมเป็นเด็กด้วย ตอนนั้นแต่งตั้งทั้งนั้น
แต่งตั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขามีเกียรตินะ
เพราะอะไร รัฐมนูลฉบับนั้นวางอำนาจให้เขาสมควรแก่ที่มา
แต่ฉบับนี้วางอำนาจให้ท่านไม่เหมาะและไม่สมควรแก่ที่มา
ถ้ามาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่งตั้งก็ไม่น่าเกลียดครับ
แต่ต้องให้ท่านทำในภารกิจที่มันเหมาะมันควร
แต่ที่ท่านไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาเขียนให้ท่านทำภารกิจอย่างนี้
สังคมเขาก็ติดใจสิ ท่านครับ เคารพกันหลายท่านนะ
แต่จะพูดตรงๆถ้ามันเป็นความจริงอย่าได้โกรธกัน
ถ้าโกรธผมก็จะต้องกราบขออภัยแหละจริงๆอยากพูดขอคะแนนจากท่านนะนี่
อะไรที่มันจะหลีกเลี่ยงกันกระทบกระทั่งผมก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะจะขอคะแนนท่าน
แต่จำเป็นต้องถามอยู่ ถามว่า วันนี้ท่านบอกว่ามาตามรัฐธรรมนูญถูกต้อง

แล้วท่านดูว่ารัฐธรรมนูญเขาให้มาท่านมาทำอะไร
เขาเขียนไว้ชัดนะว่า ท่านเป็นสวต้องดำรงสถานะที่เป็นกลาง
ทำหน้าที่ถ่วงดุลและตรวจสอบ
ท่านก็ขึ้นอภิปรายบอกว่าจำเป็นต้องมีสองสภา
เพราะมันต้องมีสภาไว้ถ่วงดุลการ
เพราะฉะนั้นสวต้องมีไว้เพื่อถ่วงดุลถูกต้อง
ถูกต้องเลยนี่เป็นหลักสากลเลย
เอาแล้วทำไมจะต้องมาแก้ท่านอะ
ท่านครับ ถามตัวเองสิว่า
สังคมเขาติดใจนะ เขามอง
ทำไมผมต้องอ้างสังคมท่านไปอ่านโซเชียลดูดิ

ตรงนี้ ถ้าท่านเป็นกลางจริงแสดงว่าสังคมคิดผิด
แต่ถ้าท่านไม่เป็นกลางแสดงว่าสังคมคิดถูก
เรื่องนี้ท่านตอบตัวเองได้
นี่ถ้าสนิทพูดขออนุญาตนะ
ถ้าตอบตัวนี้ถ้าตอบตัวนี้ไม่ได้นะ
ลองไปตอบหน้าพระแก้วมรกตสิ
ยกทีมไปตอบหน้าวัดพระแก้วมรกตผมว่าเกิดโศกนาฏกรรมหมู่เลย
อันที่สอง ท่านถ่วงดุลจริงหรือเปล่า
นี่ท่านท่านต้องคิดนะครับถ้ามันไม่มีเหตุมันมีผล
ถ้ามันสมควรแก่เหตุก็อย่าว่ากันอย่าว่าเขา
ถ้าท่านถ่วงดุลตรงไปตรงมาผมว่าสังคม
ใครว่าคนนั้นก็เกินไปละ ถ้าท่านถ่วงดุลจริง
ท่านถ่วงดุลกับฝ่ายค้านอย่างเดียวหรือเปล่า

กับรัฐนายกท่านถ่วงหรือเปล่า
วันนี้ ถ้าท่าน อยากรู้นะ ลองไปตั้งกระทู้ทางโซเชียลสิ
ว่า สวนี่ ทำหน้าที่ถ่วงดุลหรือหนุนรัฐบาล
ถ่วงดุลกดหนึ่งหนุนรัฐบาลกดสอง

เอาล่ะ ถ้ามัน เหตุมันเป็นอย่างนั้น
สังคมเขาก็ต้องว่าท่าน
แล้วผู้แทนราษฎรก็คือเงาสะท้อนของประชาชน
แทนก็ต้องมาพูดแบบนั้นในสภา

เรื่องใหญ่กว่านั้นอีกก็คือ นอกจากถ่วงดุลนี่ท่านถ่วงดุลจริงหรือเปล่า
เป็นกลางท่านเป็นกลางจริงหรือเปล่า ตอบได้ท่านประธานครับ
ลงที่ท่านนี่ กรรมมันไปลงที่ท่านคือ ท่านประธานครับ
ครับ เชิญนะครับเชิญเชิญครับ ท่านประธานครับ
ประท้วงผู้อภิปราย สี่สิบห้า วรรคสอง วกวนเสียดสีครับ
ท่านประธานครับ ทีแรกเนี่ยผมว่าจะให้คะแนนแล้วนะ
จะลงคะแนนให้แล้ว แต่ท่านพร่ำนะ ผมไม่โกรธแล้วครับ
ท่านว่าสวเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยสสบางคนเนี่ย
รับใช้รับใช้คนโกงมาตลอดชีวิต ทำไมไม่พูดบ้าง

พักโคตรโกงมาทำไมไม่พูด ครับไม่ไม่เป็นไรครับ
ผมท่านประธานครับผมดูเองฮะ ครับ พอนะครับ
ครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับนั่งเถอะครับนั่ง
นั่งฮะ ด้วยความเคารพประธานครับ
แต่ไม่เคารพผู้อภิปรายครับ นะครับ ก็ ขอเรียนอย่างนี้นะครับ
ผมเตือนเสมอนะครับว่าเราอย่าเหมา เราอย่าเหมาฮะ ความหมาย
คือว่าใน ผมได้เชื่อพระบรมราโชวาทบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี
ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด ในทุกวงการ
ดังนั้นเราจะไปเจาะจงว่าวงการนั้นคนโกงวงนี้คนไม่ดีทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้
ผมกราบเรียนที่ประชุมนะครับเมื่อตอนที่ท่าน พลเอก ประยุทธ์ท่านยึดอำนาจ
แล้วท่านก็ตำหนินักการเมือง ผมก็ กราบเรียนท่านโดยตรงเลยนะครับ
ว่าท่านครับท่านว่านักการเมืองไม่ดีเนี่ย มีจริงครับ ทหารเลวก็มีนะครับ
ท่านอย่าเหมา ท่านบอกผมไม่เคยเหมาผมบอกแต่เวลาท่านพูดท่านไม่เคยยกเว้น
หลังจากได้คุยกันแล้ววันศุกร์ที่ท่านออกโทรทัศน์เป็นครั้งแรก
ท่านบอกนักการเมืองที่ดีก็มี ก็เลยขอพวกเราว่าอย่าไปเหมามันนะครับ
ทุกวงกรมีอย่างเนี้ย เพียงแต่ว่าเวลาเราอภิปรายเนี่ย
ถ้าเราไปคิดว่า ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดเนี่ยมันก็ขัดแย้งไม่จบ
เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่าที่เปิดโอกาสให้พูดนั้นเพราะว่าเป็นข้อสรุป
ซึ่งท่านสุธินสรุปอยู่แต่ว่าผมคิดว่าท่านสุธิน
การสรุปนั้นต้องอยู่ในเรื่องที่เราอภิปรายกันมาแล้วนะครับ
อนุญาตให้สรุปต่อไปได้โดยไม่พยายามหลีกเลี่ยงข้อความใดก็ตามที่จะมีผลเป็นการกระทบครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานต้องให้ผู้ที่ประท้วงได้ถอนคำพูด
ว่าสส รับใช้คนโกง ไม่ได้ครับท่านประธานครับ ครับ
ปล่อยไปไม่ได้ต้องถอนคำพูดครับ ท่านพิเชษครับไม่ไม่ต้องถอนแล้วครับ
ผมพูดไปแล้วว่าเราอย่าไปเหมานะครับผมพูดไปแล้วครับ
ท่านคงไม่หมายถึงท่านพิเชษหรอกครับ ท่านประธานครับ
ผมไม่ได้รับใช้ผลิตการนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้รับใช้คณะปฏิวัตินะครับครับครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ พอเลยครับครับเชิญท่านสุธินต่อ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับทีนี้อำนาจต่อมาที่ทำให้มีปัญหาที่สุด
แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ย ต้องได้รับการพูดถึงมากที่สุดนี่
แล้วเราจำเป็นต้องแก้ให้ท่านเนี่ย คืออำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
นี่เราต้องแก้ ทำไมครับ การเลือกนายกรัฐมนตรีมันเป็นอำนาจสูงสุด
มันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชน มันเป็นสุดยอดของการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นการจะใครมีอำนาจในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มันจึงมีส่วนสำคัญ เผอิญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปเขียนให้ท่านมีอำนาจ
ท่านก็ต้องเป็นธรรมดา แล้วเผอิญที่มาของท่าน
เขาก็บอกว่าไม่ได้รับการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นท่านต้องยอมรับว่า
ตรงนี้มันเป็นการแข่งขันที่มันเป็นการต่อสู้ที่มีการได้เสียสูง
เพราะฉะนั้นอำนาจนายกรัฐมนตรีหรือการอำนาจการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
พอไปอยู่กับท่านปั๊บมันก็เลยเป็นของร้อน
แล้วก็ดูมีเหตุผลนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นบทเฉพาะการ
ก็อยู่กันเพียงห้าปี แล้วก็เป็นระยะเปลี่ยนผ่าน
ก็หมายความว่าเปลี่ยนผ่านจากการปฏิรูปประเทศ
ก้าวสู่ประเทศเก่าไปสู่ปฏิรูปใหม่ เผอิญอยู่มานี่ คนในสังคมนี่
เขาก็ไม่เห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปฏิรูป
มันไม่ได้มีการปฏิรูปจริง จึงคิดว่าไม่น่าจะมีความจำเป็น
จะมีเปลี่ยนผ่านก็คือเปลี่ยนผ่านจากประยุทธ์หนึ่งมาประยุทธ์สอง
แล้วที่ระแวงกันมากๆวันนี้กำลังจะมีเรื่องก็คือ
ท่านกำลังจะทำหน้าที่เปลี่ยนผ่านจากประยุทธ์สองไปประยุทธ์สาม

เพราะฉะนั้นท่านก็พยายามอธิบายว่า
ท่านพยายามอธิบายว่าการเลือกนายกดีจริงต้นเหตุมันมาจากสส
ปลายเหตุมันมาอยู่ที่สวเท่านั้นเอง
เรื่องนี้จริงอธิบายอย่างนั้นก็ได้ฮะดูดีครับ
แต่ว่าวันนี้ประชาชนไม่เชื่อ
เขาเชื่อว่าใครจะได้เป็นนายกวันนี้เนี่ยอยู่ที่สว
เพราะฉะนั้นแรงกดดันมันก็มาที่ท่าน
มันก็เข้าตำราว่าเลือกนายกที่ผ่านมา
แม้มันจะเป็นการตกลงเบื้องต้นไปจากสสสวไม่เกี่ยว
เขาก็มองว่าเหมือนกับใบช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิด

เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ตรงนี้เนี่ย
มาถึงจุดที่ท่านจะคิดว่าท่านจะได้เห็นเจตนาดี
ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าละอำนาจข้อนี้ไปจากท่าน
หนึ่ง ท่านจะเบาลง
ท่านจะออกจาก ภาวะกดดัน
ออกจากสถานการณ์ที่แข่งขันกัน
ท่านไปยืนเหมือนสวชุดก่อนก่อนปั๊บ
ถ้าแก้ให้ท่านไปอยู่ว่าเพียงกันกรองอำนาจ
กลั่นกรองกฎหมายแล้วก็ถ่วงดุลตรวจสอบ
ส่วนเรื่องนายกก็เป็นเรื่องประชนเขาเลือกไป
ผมว่าถ้าแก้อย่างนี้ได้ท่านเบาตัวไว้เลยนะครับ
และผมก็เชื่อว่าท่านไม่อยากใช้อำนาจข้อนี้หรอก
ผมคุยกับท่านสมาชิกสวหลายท่าน ท่านไม่อยากใช้อำนาจหรอก
แต่คนอยากให้ใช้คือคนอื่นไม่ใช่ท่าน
เพราะฉะนั้นที่เราแก้ข้อนี้เนี่ย
ผมว่าถ้าแก้ปั๊บสถานการณ์หลายอย่างมันจะดีขึ้น

เราก็คุยกันว่ามันเป็นเพียงบทเฉพาะการ
อีกสองปีก็หมดแล้ว เราทำไมไม่ทนเอา
ท่านครับ สองปีต่อไปนี้สำหรับประเทศไทยมันเดิมพันสูงมาก
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นประชาชนเขาก็คิด

ก็คือเรื่องของ ร่างที่เราจะรับ
เราเรียนตรงว่า คราวนี้เราภูมิใจ

ว่าคราวก่อนนั้นเราเสนอบัตรสองใบนี่
มีเราพักเดียวกับเพื่อนร่วมฝ่ายค้านประธานโทษ
แต่พักรัฐบาลไม่มีใครเอาด้วยกับเรา
ก็ตก แต่คราวนี้ ก็เห็นหลายพรรค
ได้เสนอเข้ามาตรงกันกับเรา เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เราต้องคิดเชิงบวกว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราคิดตรงกัน
สักที อย่าไปคิดว่าเป็นการหัวเป็นการสมประโยชน์กัน
นี่พูดกันต่อหน้าท่านประธานเลยใครจะไปสมประโยชน์กับท่านจุรินทร์น่ะ
ใครจะไปสมประโยชน์กับท่านไพบูลย์ได้อะ แต่เพลินมันมาตรงกัน
แต่เมื่อตรงแล้วนี่ผมก็ยังติดใจ ว่า แหมร่างของท่านพลังประชารัฐนี่
ท่านไม่น่าพ่วงอย่างอื่นมา ห่วงอันเดียวกับท่านสวแหละทีนี้
คิดเหมือนท่านล่ะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดห้า ท่านไม่น่าเข้ามา
ที่พักผมพูดว่ายังไงรู้ไหมครับ นี่ขายเหล้าพ่วงเบียร์นี่
เราอยากได้เหล้าเราไม่อยากได้เบียร์แต่จำใจจะต้องรับเบียร์ด้วย
เพราะท่านเสนอมาร่างเดียวแล้วก็เป็นห้าประเด็น ก็เท่ากับบังคับให้พวกเราต้องรับ
ไอ้แก้หนึ่งสี่สี่ หนึ่งแปดห้าด้วย เราก็คิดว่าเราติดใจเรื่องนี้อยู่
แต่พอมาเห็นคุณภัยบูลท่านภัยบูลบอกว่า
ประกาศกลางสภาต่อหน้าประธานต่อหน้าสาธารณชนแล้วนี่
ถ้าเราไม่เชื่อกันไม่รู้จะเชื่อใครบ้าง
จะหาหลักประกันมันไม่มีอะไรหลักประกันดีกว่านี้แล้วว่า
คุณจะไปแก้ในชั้นกรรมาธิการ
ถ้าท่านประกาศต่อหน้าสภาแล้วต่อหน้าท่านประธานต่อหน้าประชาชนแล้วนี่
ท่านไปเบี้ยว ก็เอาสิ
วาระสามท่านก็ยังต้องมาสภาที่นี่
อยากรู้เหมือนกันว่าท่านจะขึ้นพูดว่ายังไง
ต่อนั่นท่านประธานเนี่ยท่านจะบอกว่ายังไง
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราคิดจะไม่เชื่อกันก็ไม่เชื่ออะไรไม่ได้เลย
วันนี้นี่ ผมเห็นท่านประกาศทางสื่อมวลชนแล้วก็แถลงต่อสภาว่า
จะยอมถอยหนึ่งสี่สี่ หนึ่งแปดห้าเราสบายใจขึ้น

แต่อย่างไรก็ตามครับ หนึ่งสี่สี่กับหนึ่งแปดห้าเนี่ย ผมเรียน
ของ ฝากเป็นข้อสังเกต
ขีดเส้นใต้อีกทีว่าเราเห็นด้วยที่จะต้องถอน หนึ่งสี่สี่ หนึ่งแปดห้า ออก

ปรับตามเพื่อนสมาชิกกังวลทั้งหมด

ปรับแล้วเราจะได้ลงคะแนนได้สบายใจ
ถึงยังไม่ปรับวันนี้รับปากไปก็โอเค
แต่ครับท่านครับท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านไปปรับยังไงก็ตามผมฝากนิดนึง
ฝากนิดนึงว่า จะต้องมีจุดพอดีนะ

ถ้าให้สสสวถอยออกหมด
ซะจนหันหลังกลับไปมองก็ผิดนี่

หลายท่านอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกง

และหัวใจปราบโกงนี่มันอยู่ที่หนึ่งสี่สี่กับหนึ่งแปดห้านี่แหละ

แต่ปั๊บก็เหมือนกับเปิดช่องให้ทุจริตโกงสิ
ท่านครับ ทบทวนกันนิดหนึ่ง ฝากให้พวกเราคิดกันโดยสุจริตใจนิดหนึ่งว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้มานี่ มีผลบังคับใช้มานี่ ถามว่า
ทุจริตมันลดลงไหม ข้อมูลของ ต่างชาติปปชเอง ยังบอกว่าทุจริตมันเพิ่มสูงขึ้น

นิด้า รองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ต
ประธานโทษเอ่ยนาม ไม่เสียหายเป็นข่าวทั่วไป
ท่านเปรียบเทียบให้เสร็จสับเลยว่าคอร์รัปชันยุคนี้สูงขึ้นมาก
และที่สำคัญที่สุด
ทุกท่านอภิปรายมาวันนี้ห่วงเรื่องเดียวกันมากเข้าใจดีแล้ว
รัฐมนูลฉบับนี้ใช้มานี่ เกิดอะไรขึ้นครับ
ตัวเลขการทุจริตนี่ มันทรงมันสูง เถียงกันได้
แต่ตัวเลขหนึ่งที่เถียงไม่ได้เลยว่ารัฐมนูญฉบับนี้มันปราบโกงจริงหรือเปล่า
ก็คือ ตัวเลขความเหลื่อมล้ำ
เหลื่อมล้ำสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลก
ถ้าไม่มีการทุจริตมันจะเหลื่อมล้ำได้ไหมครับ
มันก็มีทุจริตโดยตรงทุจริตเชิงนโยบาย
วันนี้ผมคิดว่ามันมีการทุจริตอีกแบบหนึ่งที่เหนือกว่าเชิงนโยบาย
มันถึงทำให้ประเทศไทยเราทุจริตความเหลื่อมล้ำมันมากขนาดนี้
ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดห้าท่านต้องไปแก้
ตัดออกดึงออกแล้วมันจะยังหยุดไหมฝากคิดต่อ
แล้วเราชอบพูดกันจังว่าประเทศนี้เป็นรัฐราชการรวมศูนย์
ที่กล่าวหาว่ารัฐการรวมศูนย์ก็คือข้าราชการเป็นใหญ่
ใหญ่ยังไงหยัดใหญ่ถึงจัดงบประมาณใหญ่ทั้งแต่งตั้งตัวเอง
ใหญ่ทั้งทุกอย่าง รัฐราชการรวมศูนย์
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาอะไรไปถ่วงดุลกับราชการน่ะ

โดยเรื่องงบประมาณนี่ เราไปแก้ตรงแปรยติมันถูกไหม
แล้วที่ซื้อเครื่องบินมาสองสามลำก็สองสามวันนี่ซื้อมานี่
แล้วใครไปถ่วงดุลเขา หรือนักการเมืองมองตาปริบปริบปริบปริบ
ผมฝากด้วยว่า ถ้าถ้าวาระสาม ท่านไม่แก้เข้ามา
หรือท่านไม่ตัดออก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามที่รับปากสภาเนี่ย
พวกผมฝ่ายค้านจะทบทวนการลงมติในวาระสามแน่นอน
แต่วันนี้ลงให้ท่านเพราะพวกผมยอมรับจริงว่า
ไอ้บัตรสองใบนี่ตรงกันทุกฝ่ายก็อยากได้

เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่ง ยังมีอีกหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องดีๆ
เรื่องสิทธิของประชาชนเรื่องปากท้องประชาชน
ผมต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกหลายพรรค
พวกผมเองคุยกันแล้วว่า แม้จะเป็นร่างของพรรคอื่น

ฝ่ายรัฐบาลก็ตาม ฝ่ายค้านด้วยกันก็ตาม

ผมบอกนี่ เราลงให้หมดเลย

ไม่คิดหรอกว่าเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนรับให้
นานคิดตรงกันทีก็ให้ชาวบ้านเขา

นี่ค้างคาใจกันอยู่นี่ ท่านอย่าลืมนะว่า วันนี้เป็นการขั้นตอนรับหลักการ
หลายอย่างมันไปแก้ไขกันในชั้นกรรมาธิการได้ ท่านก็บอกว่า
แล้วถ้ากรรมธิการไม่แก้ไขอะทำไง ในกรรมธิการก็ไม่ใช่ว่า
ใครจะไปแอบทำงาน ก็จะมีท่านสว ก็จะมีท่านสส.
ฝ่ายค้านรัฐบาล นั่งทำงานด้วยกัน แล้วยังมีสื่อมวลชนไปนั่งดูด้วย
เพราะฉะนั้น วันนี้อะไรซึ่งมันเป็นหลักการเราก็ต้องแยกว่ารับได้ก็รับ
อะไรซึ่งมันไปแก้ไขกันในชั้นกรรมาธิการได้ เราก็รอไปพูดคุยกันตรงนั้นได้
แม้กระทั่งเกณฑ์ซึ่งเราเสนอไปว่าบัตรสองใบนี่ ตัดคะแนนขั้นต่ำที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ถ้าเพื่อนสมาชิกพรรคเล็กพรรคน้อยไม่สบายใจ ไปคุยกันพวกเราก็คุยกันแล้วว่า
ตัดก็ได้ ระบบนับคะแนน ไปทบทวนกันใหม่ได้ ไม่มีปัญหา
ท่านประธานที่เคารพครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครั้งนี้เป็นการยื่นครั้งที่สอง ในสมัยของเรา
ท่านเพื่อนสมาชิกบอกว่าใจเย็นๆคราวนี้ยื่นมารีบด่วนมาก
ท่านประธานส่งเอกสารกระชั้นชิดมาก ก็กระชั้นพอๆกันนั่นแหละครับ
พวกผมก็ได้วันเดียวกันนั่นแหละ พวกผมก็ไม่บ่นหรอก
เพราะก็เชื่อมันท่านประธานว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันคุยกันมาจน
ไม่รู้กี่วันกี่ปีแล้ว ชำนาญหมดแล้วล่ะอ่านทะลุ
เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ผ่านก็แก้ใหม่เรายังมีเวลา
ผมเองเรียนตรงๆนะ ผมไม่เชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้แก้อีก
ถ้าวันนี้ ตก วันนี้ ล้มเหลว ท่านครับ
หนึ่ง เรื่องเวลามันคล้อยเข้ามาจนจะจวนแล้วนะ
แม้จะบอกว่าอีกสองปีนี่ จะครบสมัยนี่
ท่านอวยพรให้พวกผมอยู่ครบด้วยขอบคุณท่านสมชายเพื่อนกัน
พวกผมไม่เชื่อหรอก มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ

วันนี้จะไปอ้างสาระอะไรมาอีกอะ อ้างสองรอบแล้วนะนี่
ครั้งแรกก็สาระนี้แหละ ครั้งนี้ก็สาระนี้แหละ
แล้วครั้งหน้าให้พวกผมอ้างอะไรอีก มันไม่มีอะไรจะอ้างอะนะ
และที่สำคัญที่สุด นี่ พรรคพวกกันทุกท่านอะ
มันไม่มีเวลาจะสับขาหลอกกันอีกแล้วนะ เขารู้ทันพวกเราแล้ว ประชาชนรู้ทันแล้ว
นี่ผมดีใจตั้งแต่วันเมื่อวานมาอภิปรายมาถึงวันนี้ผมดีใจว่า
อย่างน้อยที่สุดมันต้องได้ลุ้นสักร่างน่ะ มันต้องมีผ่านน่ะ
สิบสามร่างต้องมีผ่าน ภาวนาเถอะ ไอ้ที่ตรงกันที่สุดน่ะน่าจะผ่าน
ผมเชื่อ แต่ฟังไปฟังมา ฟังท่านสวพูด หลังๆมานี่เอ้า
ความหวังผมชักลิบชักหลีลงอะ ลิบหลีลง ไอ้บัตรสองใบเนี่ย
คิดว่า อย่างน้อยพวกท่าน ท่านไม่ถือว่าพวกผมเป็นพวกท่าน
ไม่กาของพวกผมท่านก็ลงให้กับพลังประชารัฐ
โอเคก็น่าจะได้ แต่ฟังไปฟังมาไม่น่าจะใช่แล้ว
ถ้าไอ้ตรงนี้ไม่ได้อันไหนมันจะได้ล่ะทีนี้
ไม่ได้ เฮ้ยนี่กำลังเล่นอะไรกันหรือเปล่า
ผมกำลังถูกออกให้หลอกโรงเรียนอีกหรือเปล่านี่ ก็มีสิทธิ์คิดนะครับ
เพราะประสบการณ์มันสอน เพราะฉะนั้นจึงฝากทุกท่านครับว่า
วันนี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันอยู่ในความสนใจของประชาชน
มันเป็นการเดิมพันด้วยความสงบของบ้านเมือง มันเป็นการเดิมพันด้วย
อนาคตว่าบ้านเมืองจะเดินได้หรือเดินไม่ได้ แล้วดีไม่ดีเดิมพันด้วยว่าจะออกจากสภาได้หรือเปล่าวันนี้ด้วย
มีสิทธิ์คิด เพราะฉะนั้นก็เลยเชิญชวนทุกท่านครับว่า
อะไรซึ่งเราคิดว่ามันตรงกันแล้ว ทำไป
อะไรซึ่งคิดว่าเราจะ คิดว่าจะต้องอู้ต้องถ่วงต้องดึงเนี่ย
เราทำมาแล้วมันเขารู้ทัน ขอบ้านเมืองแล้วเดินไปได้
ขอท่านสมาชิกวุฒิสภา อาจจะกระทบกระทั่งท่านหน่อย
ถ้าคิดดีๆท่านจะรู้ว่า ถ้าแก้สองเจ็ดสองแล้วนี่
ท่านยกภูเขาออกจากอก ท่านยกนรกออกจากใจ
ข้อคลหาใดๆแรงกดดันมันก็จะหนีจากท่านไปอยู่ที่อื่น
ส่วนเรื่องอื่น ยังไงก็ขอประชาชนเถอะ
เรื่องสิทธิเสรีภาพ ซึ่งมันเผชิญเหตุข้างหน้ากำลังจะเกิดเนี่ย
ขอคุ้มครองพี่น้องประชาชนเถอะ
เรื่องบัตรทองเรื่องประกันสุขภาพเรื่องรายได้ชาวบ้านวันนี้
วิกฤตทั้งนั้น หาความหวังไม่เจอทั้งนั้น
ท่านรู้ไหมนี่ผมอ่านข่าวก่อนจะเข้ามานี่
ยกระดับประเทศไทยห้ามมาขึ้นระดับที่สาม
ยกระดับต้องพึงระวังอันดับสาม อยู่กินกันยังไงต่อไปนี้
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นแก่พวกผม อะไรที่มันเป็น
คิดว่ามันระแวงว่าเป็นอำนาจของพวกผม ก็ ของชาวบ้านก็ให้เขาเถอะ
ส่วนของพวกเราก็คุยกันอีก ก็จึงขอกราบขอบพระคุณ พรรค
การเมืองทุกพรรค รวมทั้งท่านสวด้วย
โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้กรุณาเห็นพ้องต้องกัน
พวกผมก็คงจะ ลงมติด้วยเจตนาดีด้วยความซื่อ ว่าพวกเรามีเจตนาดี
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ พวกผมก็จะภาวนาให้มันผ่านทุกร่างนั่นแหละ
ทำให้ทุกร่างนั่นแหละ ส่วนท่านจะกลับคืนมาอย่างไรเนี่ย
สุดแท้จะคาดเดา สิบสามร่าง ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเรา